ไปต่อที่กาลสินคุณผู้ชมครับในบ้านหลังหนึ่งจู่
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเปิดวาวแก๊สแล้วก็สูบบุหรี่
ผลที่ตามมาบึ้ม บึ้มเลย แน่นอน
ก็ดูข้าวของกระจัดกระจายไม่เหลือชิ้นดีแบบนี้แหละก็แหมแก๊สกับไฟอะ
นั่นสินะครับนี่เป็นห้องเก็บของเก่าเก่านะฮะ
ภายในร้านขายของในชุมชนบ้านบัวขาวเขตเทศบาลตะบนบัวขาวอำเภอกุชินามราย
จังหวัดกาลสินนะฮะมันมีเหตุการณ์ถังแก๊สระเบิดนะฮะ
แล้วก็เพลิงลุกไหม้ฝ้าเพดานพังข้าวของเสียหายกระจัดกระจายเละเทะ
ไปหมดเลยแล้วทำให้นายนเรศเถาวันอายุสี่สิบเจ็ดปีคนในภาพนี้เสียชีวิต
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองรายคือนายพรนารายเถาวันอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เป็นญาติกันนะเจ็บที่ชายโครงขวาแล้วก็มีบาดแผลที่ข้อศอกขวาแขนขวา
แล้วก็ในแจ๊คอายุยี่สิบห้าปีบาดเจ็บที่บริเวณเท้าด้านขวาด้วยจากการสอบสวน
ทราบว่านายนเรศนั้นเป็นคนชอบสูบบุหรี่หรือว่ายาเส้นสูบไปสูบมาอาจจะไปยืนตรงใกล้ๆถังแล้วก็ไปถังมันก็มีแก๊สอยู่แล้วอาจจะเกิดแก๊สรั่วหรือไม่เปิดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจนระเบิดขึ้นมาทำให้บ้านนั้นก็พังแล้วว่าตัวกระเบื้องที่เขาวางถังอะยุบลงไปสองนิ้ว
ความแรงของระเบิดมันกระแทกร่างของนายนเรศกระเด็นขึ้นไปชนผนังปูน ร่างตกลงมากองเสียชีวิตอยู่กับพื้นครับนะทีนี้ ทางด้านพี่ชายของนายนเรศที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะเขาชื่อว่านายพรนารายณ์เขาบอกว่า จริงๆ แล้วนเรศน้องชายเขาเนี่ย เป็นผู้พิการทางสติปัญญา นะในแจ็คเห่างกัน ผมบ่เห็นอ้ายผม ค่ะ องก็เป็นอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งไปนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ในห้องเก็บของเก่านะฮะหลังบ้าน สักพักหนึ่งนะฮะคือ
ก็ไปเจอร่างของนายนเรศนอนจมกองเลือดติดอยู่กับผนังห้อง
น้ำร่างกระแทกไปร่างกายช่วงล่างนี้เขาบอกว่าแหลกละเอียดเลยนะ
ส่วนสามีกับในแจ๊คบาดเจ็บก็เอาตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเองตำรวจก็ไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร
เพราะว่าต้องรอสรุปหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ